อีกหนึ่งกิจกรรมคุณผู้ชมค่ะจบไปหมาดสดร้อนเลย
สำหรับโครงการ เก้า คนละเก้า นะคะถึงแม้ว่าโครงการนี้จะจบลงไปแล้ว
แต่ว่าแรงบันดาลใจในการทำความดีของคนในวงการบันเทิงยังไม่หมดแค่นี้
รวมไปถึงหนึ่งในนักดนตรีรุ่นพี่อย่างพี่เชษวรเชษหรือว่าพี่เชษสมายบัฟฟาโลเนี่ยค่ะ
ตอนนี้พี่เชษก็ออกมาบอกว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยเคยวิ่งระดมทุนช่วยเหลือพี่ตูนนะคะ
ในการวิ่งเข้าโครงการเก้าคนละเก้าทางภาคตะวันออก
แต่ว่าหลังจากนี้พี่เชษค่ะจะระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลในพื้นที่บ้านเกิดนะคะ
นั่นก็คือโรงพยาบาลบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ในวันที่สิบมกราคมนี้พี่เชษบอกว่าตั้งเป้าเอาไว้คุณผู้ชมว่า
จะอยากให้ได้ประมาณสิบล้านบาทนะคะตอนนี้ก็กำลังฟิตซ้อมอยู่เลย
แล้วก็แวะให้กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยได้มาสัมภาษณ์ถึงที่มาที่ไปของกิจกรรมการทำความดีที่ตั้งใจในครั้งนี้เอาไว้นะคะ
ตอนนี้พี่เช่อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยสวัสดีค่ะพี่เช่

ได้ยินไหมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี ได้ยินชัด เลยค่ะค่ะพี่เช

คุณพลอยนะครับ แล้วก็สวัสดีไทยรัฐทีวีไทยรัฐบันเทิงนะครับทุกท่านครับ ค่ะ

ของอ่าที่สมทบของเก้าคนละเก้าที่คุณตูนเข้ามาไม่ถึงภาคตะวันออกใช่ไหมครับ

รีบทำบุญต้องการทำบุญก็ บอกก็ต้องทำตอนที่เรามีกำลังอยู่ครับ ค่ะ อืม
ก็เลยว่าชีวิตยังยังไหวอยู่ครับ

เชิญชวนประชาชนค่ะที่อยากจะมาร่วมบริจาคหน่อยค่ะพี่เชษค่ะ
สำหรับโครงการครั้งนี้ตั้งใจมาก
ครับสำหรับโครงการผมเนี่ย
มันเป็นในโครงการในพื้นที่เลยนะครับ

ไม่เข้าใจในเรื่องการอย่างอย่างการไปอย่างเงี้ยผมผมชอบใจมากนะครับ

เดียวก็คือว่าอย่างคุณป้าคนแก่
เขาจะออกมาแบบนั่งรอบางทีมานั่งรถเข็น
รถวีลแชร์เนี่ยเขาเขาไม่สามารถที่ว่าจะไป
จะไปโอนตังค์เป็นเขาทำไม่เป็น
แล้วก็แต่เราไปรับเลยเนี่ยเขาจะออกมารอเนี่ยชื่นใจมาก
ดังนั้นถ้าเกิดครั้งนี้มี กิจกรรมดีๆเกิดขึ้นอีก อืม
ก็ขอให้ทุกท่านมาร่วมเป็นกำลังใจกัน
มาร่วมบุญกันในการสร้างโรงพยาบาลครั้งนี้ต่อไปนะครับค่ะ
ผม ขอให้ทุกท่านยังไงปีใหม่นี้มีสิ่งดีๆเข้ามาอีกโอ้โฮ
เขาได้สร้างสิ่งที่ดีไว้เนี่ย
เราก็ควรจะรับสิ่งดีไว้แล้วทำได้
ก้าวต่อไปแล้วก็ช่วยกันทำนะครับ

สำหรับการมาบอกบุญร่วมกันในครั้งนี้
กับบันเทิงไทยรัฐของเราขอบคุณค่ะ

วีนะครับ ขอบคุณเช่นกันนะคะที่นำโครงการดีๆแบบนี้มาสู่ประเทศไทยของเรา
ต้องบอกว่าพี่เชษเนี่ยสารต่อบุญได้อย่างแบบต่อเนื่อง

เขาบอกว่าตอนนี้ร่างกายเขากำลังฟิตไง
ใครจะไปคิดคุณผู้ชมค่ะว่าพี่เชษตอนนี้เนี่ยสี่สิบกว่าแล้วนะ
แล้วถึงแม้ว่าโครงการเก้าคนละเก้าจะจบลงไป
แต่ว่าความเดือดร้อนของประชาชนมันไม่หยุดอยู่แค่ตรงนั้น

ยังมีมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ